ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ

เหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะ

ให้กับประชาชนนะคะเดี๋ยวจะมาไล่เรียง

และวันนี้อีกหนึ่งของขวัญปีใหม่
รถไฟชั้นสามทั้งสองท่านเคยนั่งไหม
ตอนเด็กก็เคยนั่ง จนตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองให้ดูกันหน่อยท่านนายกไปลองนั่งด้วยนะคะ
เขาปรับโฉมใหม่เลยคุณผู้ชม ใช่ ดูดีขึ้นเยอะ มากนะนึกถึงสมัยก่อนนะคะดูดีขึ้นเยอะ ค่ะ
นี่ค่ะภายนอกภายในเบาะที่นั่งประตูหน้าต่างกระจกปรับปรุงใหม่หมดเลย
ห้องน้ำเครื่องสุขภัณฑ์สะอาดแข็งแรงถือเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ
ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยมอบให้กับประชาชน
ที่ใช้บริการรถไฟฟรีและรถไฟชั้น สาม
ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ไปทดลองใช้บริการด้วยค่ะ
ระยะแรกการรถไฟแห่งประเทศไทยปรับปรุงรถโดยสารชั้น สาม จำนวน ยี่สิบ คัน
เริ่มใช้บริการได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะทยอยปรับปรุงรถโดยสารชั้นสามอีกหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคัน
เพื่อให้บริการรถโดยสารใหม่แบบเต็มรูปแบบ
ในวันฉลองวันคล้ายวันสถาปนาการรถไฟ
ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ก็มีของขวัญปีใหม่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
โครงการชำระดีมีคืน
ให้กับเกษตรกรที่ไม่มีปัญหาในการชำระหนี้
สำหรับลูกค้ารายย่อยที่มีประวัติการชำระหนี้ดี
ไม่เกินรายละ สามแสนบาท
คิดเป็นเกษตรกรจำนวน สองล้านสองแสนราย
ดอกเบี้ยที่คืนรวม ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
รวมต้นเงินคงเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ

ที่ไปชำระหนี้ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีหน้า
อัตราร้อยละสามสิบของดอกเบี้ยที่ชำระ

แต่ว่าจะนำไปชำระหนี้ต้นเงินกู้ที่เหลืออยู่ของสัญญา

หรือลูกค้าไม่มีหนี้เงินกู้คงเหลือแล้ว
ก็จะโอนเงินที่เหลือเข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้านั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ยังยกเว้นค่าธรรมเนียม

เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูธนาคารอาคารสงเคราะห์กันหน่อยค่ะ

ให้ผู้กู้ที่มีประวัติผ่อนชำระหนี้ดี

และมีวงเงินกู้รวมทุกบัญชีไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท

ในการผ่อนชำระเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัย
ของกลุ่มลูกค้าผู้มีรายได้น้อยค่ะ
คิดเป็นลูกค้าที่มีสิทธิ์ร่วมโครงการกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ราย

คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะ
งวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีหน้า

อยู่ที่ลบ สามสิบเจ็ดจุดยี่สิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ